รีค่ะเช้ามืดวันนี้เนี่ยตำรวจสพโคกสำโรงพบศพผู้ชายคนหนึ่งนะคะ

ศพของนายสมชายเต่าทองอายุห้าสิบเก้าเสียชีวิตอยู่ค่ะที่โคกสำโรงลบบุรี
สภาพศพนอนเปลือยกายส่งกลิ่นเน่าเหม็นชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นไม่แน่ชัดว่าถูกทำร้ายหรือเปล่า
แต่ว่าตามตัวมันมีร่องรอยอยู่หลายแห่งนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นการถูกสัตว์กัดแทะหรือเปล่านะคะ
ตำรวจนำศพส่งโรงพยาบาลโคกสำโรงเพื่อชนะสูตรอย่างละเอียด
ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้ค่ะผู้ใหญ่ดาวเทียมผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
บอกว่านายสมชายคนนี้ปกติเป็นคนนิสัยดีแต่ช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะเข้ารับการรักษาอาการป่วยจิตเวท
พออาการดีขึ้นก็กลับมาอยู่บ้าน ส่วนใหญ่เนี่ยนายสมชายก็ไปนอนเฝ้าสวนมะขามเทศที่กำลังผลิดอกออกผลแล้วก็มีบ่อปลาอยู่ด้วย
แต่ก็จะมีวัยรุ่นชอบมาขโมยตกปลามาสอยมะขามเทศเป็นประจำสาเหตุการเสียชีวิตก็เลยไม่แน่ใจ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่แน่ใจเลยว่ามันเกิดจากอะไรทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับคนที่พบศพเป็นคนแรกนายหอมไกรอายุห้าสิบสอง
เขาก็บอกว่าบ้านเขาอยู่ใกล้กับสวนที่นายสมชายไปนอนก่อนที่นายสมชายจะหายตัวไป
ตัวเองนี่แหละเป็นคนให้ไปวัดความดันให้หน่อย
นายสมชายเนี่ยความดันสูงมากนายสมชายเพ้อบอกว่ามีผีมาหลอก
แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา ตัวเองก็กำลังจะโทรศัพท์ตามน้องสาวนายสมชาย
ให้เอายาระงับอาการประสาทมาให้กินไม่ทันจะบอกเลยนายสมชายหายตัวไป
หายไปสิบวัน สุดท้ายเนี่ยค่ะเมื่อคืนนี้ ก็กำลังขี่รถกลับบ้าน
หมาสีดำตัวใหญ่มากเลยไม่รู้หมาตัวนี้มาจากไหน
วิ่งตัดหน้ารถ แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า
จอดรถเดินตามหาที่มาของกลิ่น กลายเป็นว่าพบศพนายสมชายค่ะครับ
เนี่ยค่ะที่ว่าหายไปสิบวันเนี่ยค่ะเบื้องต้นก็เลยเชื่อว่านายสมชาย
อาการกำเริบแล้วก็ตะเลิศเดินไปเดินมาแล้วก็ไปเป็นลมเสียชีวิตหรือเปล่า
วิ่งแต่หน้าผมน่าจะเป็นสื่อของเขาให้เขาผมรู้แล้วผมก็สถิตใจ
ผมก็ไปหาชาวบ้านมาช่วยกันดูก็มาเจอผมก็เดินมาเจอเป็นคนแรกก็ตามกลิ่นมาเลยนะ
ก็หมาดำมันวิ่งตัดหน้ารถเราออกไปจากตรงนี้ครับมันออกไปเนี้ยมันช่องเนี้ยที่ตามกลิ่นเนี้ยอ่า
ก็คิดว่าเขาคงจะมาสื่อใช่ไหมเออมาสื่อผมก็บอกว่าเจอถึงจะเป็นยังไงให้เจอ
ถ้าจะได้ทำบุญหายห่วงญาติพี่น้องก็ได้หายห่วงเออจะเป็นจะตายก็
คิดว่าอาการที่เขามาเสียชีวิตตรงนี้มันคิดผมคือคิดว่าแกจะแบบคนหลงอะ
คนหลงคงมานั่งนอนพักก็หลับไปเลยอะหลับไปเลยแล้วคนคนค้นหาก็ไม่เจอ
ไม่คิดว่าจะอยู่ตรงนี้ไง นายสุริยาอายุยี่สิบสามปี
ก็บอกว่านายสมชายเนี่ยเป็นลุงก็คาดว่าคงจะอาการป่วยทางจิตทางประสาทกำเริบ
หลงเดินวนไปวนมาแล้วไปเป็นลมเสียชีวิตแน่แน่เลยอะครับ
เพราะว่าก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ยนะคะนายสุริยาบอกว่าผมมาเอาข้าวไปส่งให้นายสมชายนายสมชาย
ก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแต่จะเป็นเหตุฆาตกรรมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ทางครอบครัวบอกว่าไม่ได้ติดใจในประเด็นนั้นนะคะ อืม
น่าจะหมดสติไปเองครับเดินหมดสติเองก็คือเหมือนเดินแบบ
การที่เราเห็นหรือว่าไงครับ ใช่ครับผม อืมแล้วทางครอบครัวนี่ติดใจไหมครับติดใจ แต่ผมไม่ไม่ติดใจอะไรครับ
ซึ่งแล้วพอลุงแกมีอาการขึ้นแบบนี้แกก็จะเดินไปทั่วใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ร่างของนายสมชายญาตินำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดห้วยวัวตายสามัคคี
แล้วก็จะชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ